ตำรวจเขาได้สายข่าวมาบอกว่า
จะมีการขนยาบ้าล็อตใหญ่จากภาคเหนือ
เพื่อจะนำเข้าส่งในกรุงเทพมหานคร
เขาก็ตั้งด่านตรวจกันเข้มเลยนะคะ
แล้วก็ได้รับแจ้งมาจากคนเลี้ยงวัวค่ะว่า
ก็พาวัวไปกินย่าเอ๊ะไปเจอถุงปุ๋ยสิบสี่กระสอบ
ดูแล้วต้องสงสัยตรวจดูเป็นยาบ้าสี่ล้านเม็ดนะคะ
เนี่ยค่ะสิบสี่กระสอบถูกทิ้งอยู่กลางป่าแบบนี้เลยนะคะ
ตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์และเจ้าหน้าที่มณฑลทหารบกที่ สามสิบ
ค่ายจิรประวัติก็ไปตรวจยึดมาจากพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตำบลเนินสาลาในอำเภอกรกพระค่ะ
ตรวจสอบเบื้องต้นตำรวจปรับปรามยาเสพติดบอกว่า
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีสายแจ้งมาว่าจะมีการขนยาบ้าล็อตใหญ่
จากภาคเหนือเข้าสู่กรุงเทพมหานครโดยจะใช้รถหรู สามถึงสี่ คัน
เลียงยาทั้งหมดเข้ามาซึ่งหลังจากที่รู้ข่าวเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาก็ตั้งด่านตรวจเข้มข้นเลยค่ะ
เที่ยงเมื่อวานนี้จังหวะที่ตั้งด่านตรวจในพื้นที่ตำบลย่านมัดซี
ในอำเภอพยุหะคีรี มีรถต้องสงสัยก็เข้าตรวจค้นจับมาได้สองคัน
รวบผู้ต้องหาได้สองคนแต่มีรถอีกสองคันที่ร่วมขบวนมาด้วยกันเนี่ย
ขับหลบหนีไปได้ค่ะแล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นสองคันนั่นแหละ
ที่เอายาบ้าทั้งสิบสี่กระสอบไปทิ้งไว้กลางป่าจนคนเลี้ยงวัวไปเจอเข้า
ตำรวจภูทรโกรกพระก็ได้นำของกลางมาตรวจนับนะคะ
มียาบ้าทั้งหมดเนี่ยสี่ล้านสองแสนเมตร
เดี๋ยวจะมีการนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปสอบสวนขยายผลจับกลุ่มต่อไปค่ะ